คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเลยนะครับ
ถึงเกี่ยวกับข้อดีที่ต้องจ้างงานคนพิการ
คือจริงตอนนี้สสก็ทำโครงการเกี่ยวกับการจ้างงานผู้พิการอยู่แล้วแหละ
เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ทีนี้ การที่โพสต์ออกมาแบบนี้แล้วมีภาพประกอบเนี่ย
บอกว่าโอ้โหทำไมถึงใช้ประโยคแบบนี้
เนี่ยคุณแล้วคือการเขียนเป็นข้อศีรษะห้าข้อมาเนี่ย
มันไม่ได้มีคำอธิบายต่างเพิ่มเติมไงคะ

คือสสหรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ
โพสต์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาระบุว่า
ข้อดีที่ต้องจ้างงานคนพิการก็มีอยู่ ห้า ข้อ
ไม่ลาบ่อยแล้วใช้ภาพประกอบ

ไม่ต้องการสิทธิพิเศษและ ห้า อัตราการลาออกต่ำ
โดยแต่ละหัวข้อไม่มีคำอธิบายอื่นใดแล้ว

ชาวเน็ตมองแบบนี้ครับว่าเป็นการลดคุณค่าคนพิการ
และลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มากกว่าจะมองในมุมบวกนะ
บอกโอ้โหพอเห็นข้อความแล้วมันเป็นมุมลบไปหมดเลย
และต้นโพสต์ต้องการจะสื่อสารอะไรช่วยอธิบายมาหน่อย
เพราะแต่ละหัวข้อมันไม่น่าเป็นข้อดีของการจ้างงานคนพิการเลย
ใช่ค่ะแล้วหลังจากโพสต์เสร็จเนี่ยนะคะพอมีประเด็นดราม่า
แต่ถามว่ามีความเคลื่อนไหวหรือออกมาชี้แจงออกมาอธิบายอะไรไหม
แล้วก็บอกว่าขออภัยสำหรับการนำเสนอประเด็น
ข้อดีที่ต้องจ้างงานคนพิการ
ถือว่าเป็นความผิดพลาดในการนำเสนอข้อมูล
โดยเอาข้อดีของการจ้างงานผู้สูงอายุ
เข้าทำงานมาใช้ในการสื่อสารจ้างงานคนพิการ
ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นการลดคุณค่าคนพิการ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตระหนักถึงศักยภาพของคนพิการ
เตรียมความพร้อมจะสร้างอาชีพสร้างโอกาส
แล้วก็สิทธิต่างในสังคมอย่างเสมอมา
ตรงนี้เนี่ยทางสสสเองก็ขอน้องรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
และจะถือเป็นบทเรียนสำคัญในการดำเนินงานต่อไปด้วยนะคะ
ครับ อันนี้คือล่าสุดที่ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วก็ชี้แจงนะคะ ครับ